เราก็ต้องมาดูกันต่อว่าตำรวจทั้งสามนายที่ถูกย้ายไปจะโดนคณะกรรมการเรื่องของวินัยหรือเปล่า
จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาญาไหมนะคะแต่ว่าทั้งสามนายตอนนี้เครียดค่ะ
โดยเฉพาะพลตำรวจรีสุทธิพงพิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ไปรายงานตัวก็เครียด
แล้วก็มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เข้าร่วมอบรมด้วยกัน
เมื่อวานนี้ก็บอกว่าเครียดเครียดมาก
คือเมื่อวานนี้เนี่ยจริงต้องมารายงานตัวบ่ายสองโมง
แต่ท่านก็บอกว่าติดอบรมที่เชียงรายมารายงานตัวไม่ได้
ซึ่งก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าอ้าวคำสั่งย้ายมันมีผลเลยนะ
ถ้าคุณจะต้องไปอบรมในตำแหน่งเดิมเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไป

ใช่คุณต้องมารายงานตัวสิจะอ้างไปอบรมได้ยังไง
หลายคนอาจจะสงสัยว่าอบรมนี้มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
สำคัญถึงขั้นไม่มารายงานตัวเลยเหรอ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปหามาให้ค่ะ

หลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อย

หรือบรอค่ะ
จัดโดยวิทยาลัยการตำรวจกองบัญชาการศึกษา
เป็นหลักสูตรสำหรับข้าราชการตำรวจที่มียศตั้งแต่พันธุ์ตำรวจเอก
หรือพันธุ์ตำรวจเอกพิเศษขึ้นไปนะคะ
โดยดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการหรือเทียบเท่า
และเป็นผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรการบริหารงานขั้นสูงมาแล้ว
ผู้เข้าอบรมเขาก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อยต่อสังคม
การบริหารงานตำรวจสมัยใหม่การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมอาชญากรรมข้ามชาติ

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นประธานอบรมนี้อบรมโครงการนี้ค่ะ
ท่านเป็นประธานเองเลยท่านก็เลยให้ข้อมูลกับเรา
คือเราก็ไปถามท่านว่าอ้าวพลตำรวจเอก
พลตำรวจตรีสุทธิเนี่ยไปเข้าร่วมอบรมทั้งที่มีคำสั่งย้ายแล้ว

ท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติก็เลยบอกว่า

เพราะยังไม่ขาดจากการเป็นตำรวจนี่

ก็แค่ย้ายไปทำปฏิบัติราชการพื้นที่อื่น

เทพจำนงผู้บังคับการตำรวจปราบรามยาเสพติดสอง
ท่านเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรนี้ด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ท่านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราว่า

พลตำรวจรีสุทธิเครียดมาก
เครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย

ระยะเพราะเมื่อวานนี้ก็ไปอบรมแบบเคร่งเครียดอะ

เพราะว่าตอนไปก็รู้แล้วแหละว่าตัวเองถูกย้าย
เพราะคำสั่งออกมาตั้งแต่เมื่อค่ำวันก่อนนะฮะ
ก็เป็นภาพการอบรมเมื่อวานนะคะที่